เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการท่องเที่ยวจริง
เพราะเรื่องการท่องเที่ยวมันเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคน
คนไทยทุกคนต้องให้ความสำคัญ
เพราะถ้านักท่องเที่ยวเข้ามามาก
กิจกรรมกิจการต่างก็นำเขาก็นำเงินเข้ามาใช้ในบ้านเรา
เงินก็มาหมุนโรงแรมก็มีเงินมากขึ้น
ร้านขายอาหารร้านขายของที่ระลึกร้านขาย ร้านให้เช่ารถให้เช่าเรือ

รัฐบาลเปิดประเทศมาพักใหญ่แล้ว
แต่นัยยะสำคัญคือเรากำลังจะให้นักท่องเที่ยวสองประเทศ
จีน คาซักสถาน เข้ามาบ้านเราโดยไม่ต้องขอวีซ่า
ก็เหมือนเราไปญี่ปุ่นจองตัวปั๊บก็ไปได้ทันทีไม่ต้องขอวีซ่า
ก็มีการประเมินกันว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมา

เมื่อวานนี้ได้คุยกับผู้อำนวยการ สุวรรณภูมิ
ถามว่าท่านพร้อมแค่ไหนที่จะรับนักท่องเที่ยว
ท่านก็ให้คำตอบว่าเต็มที่พร้อมเต็มที่
อ้าวอีกองค์กรหน่วยงานหนึ่งที่เป็นเป็นสำคัญในการตรวจคนเข้าเมือง
คือสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
มีความพร้อมแค่ไหน บุคลากรมีเพียงพอไหม
ถ้านักท่องเที่ยวที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา

จะถามไปถึงภูเก็ตเชียงใหม่มีคนพร้อมไหม

ผมจะคุยเรื่องนี้กับผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์

สวัสดีครับท่านผู้บัญชาการครับ
สวัสดีครับพี่สุภาพสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับ

ในขณะเดียวกันในส่วนของท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ในส่วนของสตมเราเป็นหน่วยงานในลักษณะของการอำนวยความสะดวกนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันภายใต้บริบทของความมั่นคง เพราะฉะนั้นในการตรวจต่างๆเนี่ยนะครับ
เราก็จะพยายามดำเนินการให้เร็วที่สุดในการตรวจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับสล็อต
จะเริ่ม ตั้งแต่ประมาณสักสิบโมงถึงบ่ายโมงไปจนถึงประมาณห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มอืม
ภาพจะได้เห็นชัดนะครับจำนวนประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ท่านนะครับ
ซึ่งตรงนี้จะต้องมีการระบายอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รับนโยบายมาแล้ว
เราก็จะพยายามตรวจแต่การตรวจเนี่ยต้องเรียนว่าท่านนายกท่าน
ใช้คำคมมากนะครับว่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับเนี่ยนะครับ
ท่านได้ตระหนักดีว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
เราเนี่ยนะครับอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
แต่ในขณะเดียวกันในการตรวจภายใต้บริบทของความมั่นคง
ที่สตมต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับ
ยังคงต้องเน้นในการตรวจนะครับแต่ในการตรวจเนี่ยหลักเราจะดูในเรื่องของตัวพาสปอร์ตนะครับ
ซึ่งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเร่งการระบายในการตรวจ
ก็คือเพิ่มทักษะกับเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นเมื่อผู้โดยสารเนี่ยนะครับลงเครื่องมา
ถ้ากรณีลงเครื่องเยอะในช่วงพีคอย่างที่ผมได้เรียนพี่สุภาพแล้ว
ท่านผู้รับฟังได้รับทราบนะครับคือยังไงก็ตามเนี่ยในเมื่อคนลงเยอะนะครับ
ก็คงเป็นโลจิกง่ายคือจะมีคนรอรอการตรวจจากตม.
แต่เขาเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาพบเจ้าหน้าที่ตม.
และเจ้าหน้าที่ตมเนี่ยนะครับก็จะตรวจความเรียบร้อยทั้งหนังสือเดินทางและแบ็คลิสต์นะครับ ครับ
ภายในเวลาไม่เกินสามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับต่อหนึ่งคนนะครับ
ไอ้ที่เราเห็นออกันอยู่ก่อนที่จะเข้าช่องตรวจเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความล่าช้าแต่เกี่ยวกับกายภาพเพราะว่า คนลงมาเยอะๆก็มาออกันอยู่
ก่อนที่จะเดินข้ามมาเข้าช่องตรวจ ที่เราเห็นภาพที่ออกันเยอะส่วนใหญ่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมท่าน
เพื่อรอรับการเข้าตรวจจากตมแต่เมื่อท่านมาพบเจ้าหน้าที่ตมนักท่องเที่ยวจะใช้เวลาไม่เกินแค่สามสิบวินาทีเป็นอย่างช้าครับ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับได้ให้นโยบายมาแล้ว
จะเปิดช่องพิเศษประมาณสิบห้าช่อง
มันจะเร็วกว่าปกติด้วยซ้ำครับถือว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว
อย่างชัดเจนครับผม ความสะดวกครับ กำลังคน กำลังพลท่านมีพร้อมไหม
เห็นว่าขาดกำลังพลอยู่ตอนนี้พร้อมไหมที่จะรับมือครับ
กำลังพลต้องเรียนเป็นสองมิตินะครับในส่วนของกำลังพลของบกตมศ.
ที่รับผิดชอบสนามบินเนี่ยนะครับตามอัตรากรอบอัตราเนี่ย
ก็เหมือนทุกส่วนราชการได้ไม่ครบแต่ว่าเมื่อถึงนโยบายนะครับ
ที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับซึ่งเราเนี่ย
ดำเนินการมาแล้วประมาณหกเดือนก็คือเราจะระดมกำลังของหน่วยงานในสตมเองนะครับ
ที่เป็นเจ้าเจ้าพนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับ เข้าไปเสริมเนี่ยนะครับ
เสริมมาแล้ว๑๕๐คนช่วงหกเดือนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงประมาณช่วงกุมภามีนาเลยครับ
และอีกประเด็นหนึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ท่านผบตรได้กรุณาให้อัตรากับสตมมานะครับเพื่อทำการสอบบุคคลภายนอกบรรจุเป็น
ของสตมเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งแรกระดับต้น เพราะจะต้องดูพาสปอร์ตเป็นครับพี่สุภาพครับ ครับที่ภูเก็ตเป็นยังไงครับวันก่อนที่ท่านไปประชุมตมโลกเนี่ย
ท่านก็ไปเยี่ยมตมที่ภูเก็ต

ผมว่าทุกที่พร้อมนะครับทั้งภูเก็ตและโดยเฉพาะ

ถ้าเป็นช่วงพีคนะครับช่วงพีคหมายความว่าช่วงเวลา
อย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นก็คือตั้งแต่บ่ายโมงไปถึงห้าโมงเย็น
เอาพีคจัดจัดก็แล้วกันนะครับเอาที่สุวรรณภูมินะครับ
เจ้าหน้าที่ตมเนี่ยนะครับขาเข้าเนี่ยนะครับ
จะมีช่องตรวจหนึ่งร้อยสิบเก้าช่อง เจ้าหน้าที่ตม ครับร้อยสิบเก้า ครับ
ร้อยสิบเก้าช่องเจ้าหน้าที่ตมจะนั่งทั้งร้อยสิบเก้าช่องเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงพีคเนี่ยนะครับจะนั่งเต็ม
ช่วงพีคเนี่ยนะครับพื้นที่เนี่ย
พื้นที่ waiting area เนี่ยที่สุวรรณภูมิรวมทั้งหมดนะครับขาเข้าเนี่ยนะครับ
จะเป็นโซนตะวันตกโซนตะวันออกหรือโซนกลางก็แล้วแต่เนี่ย area waiting area
รองรับได้พันประมาณพันแปดร้อยคนพันแปดร้อยคน
เจ้าหน้าที่ตมนั่งนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าช่องระบายได้
ภายในสิบนาทีนะครับแต่ประเด็นก็คือพี่สุภาพครับ
เครื่องเขาไม่ได้หยุดพักรอนะครับเขาลงมาต่อเนื่องตลอดนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะผู้โดยสารก็จะอัดอัดเข้ามา
เพราะฉะนั้นโถงเนี่ยมันก็รองรับไม่พอถูกต้องไหมครับ waiting area
ที่เติมเข้ามาตลอด นะครับเพราะฉะนั้นความหนาแน่น คือ คือให้ ความเป็นธรรมว่าที่ไหนก็เป็น
สนามบินใหญ่ๆทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดไปดูเถอะ
หลายแห่งเนี่ยแย่กว่าประเทศไทย
แต่พอ มาเมืองไทยแล้วคนไทยจะบ่น ครับ
แต่คนไทยเวลาไปเจอต่างประเทศ
ไม่บ่นเพราะว่าไม่รู้จะบ่นกับใคร

แต่ก็เรียนพี่สุภาพว่าเราทำเต็มที่นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภายใต้บริบทของความมั่นคง เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นนะครับว่าในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ในส่วนของสตบเนี่ยเราร้อยเปอร์เซ็นต์กับนโยบายรัฐบาล
และพร้อมดำเนินการด้วยระบบที่ดีที่สุดครับผม
ด่านชายแดนด่านที่เข้ามาทางรถ
เราจะสกัดคนที่ไม่พึงประสงค์

ก็เช่นเดียวกันครับเพิ่มมาตรการนะครับในการตรวจมีการประสานงาน
หรือว่าเรื่องยาเสพติดมีการประสานงานกันทั้งในส่วนของหน่วยตำรวจเอง
หน่วยงานการข่าวในพื้นที่มหาดไทยและทหารในพื้นที่ชายแดนครับ
เข้มเข้มทุกอย่างครับเพราะว่าผมว่าผมเข้าใจตรงกับพี่สุภาพนะครับ
เรารับนักท่องเที่ยวแต่เราต้องไม่รับนักท่องเที่ยวที่จะมาฉวยโอกาส
ใช้ช่วงนี้นะครับมาก่ออาชญากรรมในประเทศเพราะฉะนั้นในพื้นที่เองเนี่ยเราก็จะมีตมเข้าไปตรวจนะครับ
สิ่งหนึ่งอยากจะฝากพี่สุภาพแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของบ้าน
รวมไปถึงผู้ประกอบการโดยเฉพาะโรงแรม
การแจ้งมาตราสามแปด สามแปดที่การแจ้งที่พักเนี่ยนะครับ เมื่อคนต่างด้าวเข้าไปพักเนี่ยมีความสำคัญมาก
นะครับขอความกรุณาให้แจ้งนะครับซึ่งมีระบบการแจ้งเปิดเว็บตมได้
เราเราจะได้รู้ว่าคนนี้มาที่นี่แล้วไปพักโรงแรมนี้ไปที่ไหน
ทราบหมดครับถ้าเผื่อได้รับความร่วมมือนะครับ
และเรายกระดับในการระบบในการแจ้งที่รวดเร็ว
ได้ว่าพื้นที่นี้คนต่างชาติเยอะจะดูแลความปลอดภัยอย่างไรครับพี่
สุดท้ายในช่วงพีคเนี่ยคนที่เริ่มไปต่อแถว
ต่อแถวกว่าจะมาถึงตู้ตมตรวจเนี่ย
เวลาที่ช้าที่สุดไม่ควรเกินเท่าไหร่ เอ่อ

ก็คือหมายความว่าถ้าสมมุติเราคิดง่ายคือลงพันแปด
และตัดพันแปดไม่มีสล็อตหรือไม่มีไฟล์ทลงมา
พันแปด สิบนาทีครับพี่
แต่ประเด็นคือถ้าเผื่อเติมมาเรื่อยเป็นสามพันครับ
มันก็จะกลายเป็นประมาณสามสิบนาทีครับพี่

ถูกต้องครับพี่สุภาพครับยืนยันครับพี่ครับครับผม ครับ
ขอบพระคุณครับผู้บัญชาการครับ ครับพี่
คุณครับ พล ตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ ผู้บัญชาการสำนักงานต. ครับสวัสดีครับ